คุณผู้ชมหน่อยถ้าเกิดมีเพื่อนบ้านที่เวลาเขาเมาแล้วเขาหลอน
ขนาดที่แค่ว่าใบไม้แห้งปลิวตกมาที่บ้านตกใส่หลังคาบ้าน
เข้าใจว่าคนอื่นเอาหนังสติ๊กมายิงใส่บ้านตัวเอง

แล้วเขาก็เอาหนังสติ๊กไปยิงใส่เพื่อนบ้าน
เอาปืนไปยิงใส่เพื่อนบ้านจนบ้านเขาพลุนอะ
ถ้าเกิดเป็นคุณผู้ชมเจอเพื่อนบ้านอย่างนี้คุณผู้ชมจะทำยังไง
นี่ยิ่งไอ้บ้านพลุนไม่เท่าไหร่ถ้ากระสุนมาโดนเราเนี่ยตายนะ
อย่างบ้านคนที่เขาได้รับความเดือดร้อนนี่เป็นผู้หญิงนะ
แล้วบ้านเขาอยู่นะมีแม่มีลูกแบบหกขวบเก้าขวบอยู่อะค่ะ
ดูสิรอยกระสุนถึงแม้มันจะมาจากปืนลมก็เถอะ

ขนาดฝาผนังมันยังทะลุเลยถ้าโดนหัวฉันเนี่ยหัวฉันไม่ทะลุหรือไงนะ

เจ้าของบ้านที่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรชบูรณ์นะ
โพสต์ภาพพวกภาพต่างเนี่ยลูกเหล็กกระสุนปืนลมน่ะ
ผนังบ้านที่ทำจากสมาร์ทบอร์ดมันเป็นรูแบบนี้
แล้วมันเป็นปัญหายืดเยื้อมาเป็นปีคุณผู้ชม
คิดดูตำรวจอะนะบอกว่าไงรู้ไหมคือเธอไปแจ้งความแล้วนะคะ
ตำรวจบอกว่าอ๋อหลักฐานไม่เพียงพอ
งงเลยสิพอได้ยินคำจากตำรวจแบบนี้
หลักฐานอะไรไม่เพียงพอคุณตำรวจ
นี่คือจะต้องรอให้แบบอีกลูกกระสุนเนี่ยมันยิงมาเข้าตาบอดก่อนหรือยังไง
นักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับคุณจุธารัฐศรีทาค่ะ
เธอร้องทุกข์เรื่องนี้มาเล่าให้ฟังว่าเพื่อนบ้านของเธอเนี่ย
ขอเรียกว่านายเอละกันคุณผู้ชม

ตอนที่ลุงเอเนี่ย นะเขา เมา เขาจะ หลอนทำไมถึงต้องมายิง ใส่บ้าน กัน
คิดว่าบ้านของคุณจุธารัฐไปยิงปืนลมใส่บ้านของลุงเอ
ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยบ้านของคุณจุธารัฐบอกว่า
ไม่เคยจะไปยิงปืนลมใส่บ้านเขาทำไม
บ้านหนูน่ะหนูอยู่กับแม่หนูอยู่กับเด็กหกขวบเก้าขวบเท่านั้นเอง
แล้วตอนนี้คุณจุธารัฐภาวะมากค่ะ
เดี๋ยวฟังเธอเล่ากันหน่อยละกันว่าภาวะเรื่องอะไรบ้างค่ะ
ว่าเราเนี่ยเอาปืนลงไปยิงเขา ยิงใส่บ้านเขาทั้งคืนเลย

เขาก็เลยยิงสวนเรามาเขาพูดอย่างนี้ตอนไปเคลียร์กันนะเนอ
เป็นปีแล้วอะ แล้วตอนนี้คือเด็กน้อยทุกอย่างมันอยู่บ้านไม่ได้อะค่ะ

แล้วผ่านหน้าบ้านเขาปุ๊บเขาก็หาเรื่องหนู
เมื่อวานนี้ล่าสุดเขาก็ยืนชี้หน้าหนูปุ๊บ
แล้วเขาก็เรียกให้เราจอดแต่หนูไม่จอดเพราะหนูก็กลัว
เขาจอดปุ๊บถ้าเขาทำอะไรหนูหนูก็กลัว
ตอนนี้หนูขอแค่ความปลอดภัยอย่างเดียว
คือใครเข้ามาดูได้ก็คือช่วยหนูหน่อย
นี่ดูสิใครเข้ามาช่วยได้ช่วยหนูหน่อยนะ
แค่หนูขี่รถผ่านหน้าบ้านเขาเนี่ยก็โดนเรียกแล้วจะหาเรื่องอยู่แล้วอะค่ะ
ทีนี้เราก็เลยไปคุยกับเพื่อนบ้านอีกคนนึงนะ
เพื่อนบ้านเขาก็บอกว่างงเหมือนกัน
นี่ขนาดแค่ออกมายืนหน้าบ้านกระสุนก็ลอยมาตกใส่หลังคา
จุดที่ผมยืนอยู่เนี่ยนี่โชคดีนะ
ถ้าเกิดว่าเขายิงคือเขายิงหนังสติ๊กไง
แต่ถ้าเกิดว่าเขายิงปืนจริงนะผมคงตายไปแล้ว
กำนันบอกว่ายังไงรู้ไหมเวลาที่ไม่เมาอะ
ทางลุงเอเนี่ยก็พูดจารู้เรื่องแต่พอเมาแล้วหวาดระแวงไปหมดค่ะ
ใบไม้ร่วงใส่หลังคาก็คิดว่าคนอื่นเนี่ย
เอาหนังสติ๊กไปยิงใส่บ้านลุงเอ

รับว่าทำผิดแล้วรับปากว่าจะไม่ทำอีก
แต่ทีนี้ทางผู้นำชุมชนบอกว่าเดี๋ยวต้องไปปรึกษากับตำรวจก่อน

ครับ เอาล่ะปลดล็อกกัน